พาไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มีคุณยายท่านหนึ่งอายุ แปดสิบ
ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ตกลงไปกลางดึกด้วยค่ะ
ลอยไปเกาะอยู่ที่กระชังปลา ลอยไปไกลแบบยี่สิบกิโลเลยนะพี่อุ๋ย ครับ โอ้ย
สุดท้ายเนี่ยไปเกาะอยู่แบบนี้ค่ะยายรีค่ะ
เกาะอยู่ใช่ไหม เกาะอยู่ค่ะ

นี่ค่ะคนก็ไปช่วยเอาไว้ได้ค่ะนี่คือภาพตอนชาวบ้านไปเจอ
ตอนแรกก็มองเอ๊ะคุณยายท่านยังปลอดภัยดีเนอะยังมีชีวิตอยู่เนอะ

คุณยายบอกว่าลอยอยู่แบบนี้เกือบหกชั่วโมง
คือลอยไหลไปเรื่อยใช่ไหมแล้วก็ไปเกาะตรงเนี้ยคือเฉพาะการเกาะตรงเนี้ย
หกชั่วโมง เท้าที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้นี่เห็นไหม

ช่วยขึ้นมาได้ แต่คุณยายก็อ่อนเพลียนะคะก็ประสานทางครอบครัวอืม
แล้วก็เนี่ยห่อพาเช็ดตัวเอาไว้ให้อบอุ่นแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบ้านป้อมที่พระนครศรีอยุธยา
คุณยายรีอายุแปดสิบเอ็ดแล้วด้วยนะคะทีมข่าวของเราขออนุญาตไปเยี่ยมคุณยายหน่อย
เยี่ยมที่บ้านเลยค่ะ คุณยายก็กำลังคุยอยู่กับชาวบ้านที่มาเยี่ยม
คนไปเยี่ยมเยอะคุณยายอารมณ์ดีร่าเริงเลยค่ะ แข็ง แรงจริงๆนะพี่อุ๋ย ผู้ช่วย ครับ อุ้ยแข็งแรงมากคุณ ยาย เออ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลบ้านป้อมนายสมพงษ์อายุสี่สิบเก้าเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าได้รับแจ้งจากลูกสาวของยายรีตอนตีสามบอกยายหาย
เดินไปดูในแม่น้ำเจ้าพระยาก็เลยสงสัยว่าคุณยายพลัดตกลงไป

โมงเช้าผู้ใหญ่บ้านบางประแดงหมู่แปดตำบลบางบางประแดงอำเภอบางปะอิน

แจ้งมาว่าคุณยายลอยคอเกาะกระชังปลาอยู่
โอ้โหเลยรีบตามไปช่วยคุณยายปลอดภัยค่ะ
อินนะนะ อ่าเขาติดต่อมาประสานมาว่าเขาเจอยาย
กระชังไว้เขาเลี้ยงปลาอยู่ท่าน้ำอ่าว่ายายไปเกาะกระชังไว้แล้วก็ประสานมาแล้วเขาก็พา ครับผม
มาส่งยายที่นี่ ใช่ ที่บ้านเลย ใช่ค่ะผู้ใหญ่หมู่แปดพามาส่ง แล้ว

คุณยายอยู่ที่นี่ คือยายยายหลังจากนั้นคือเหมือนแกสติ แกสติ ทีแรกเริ่มแรกอะปกติ ยายจะเป็นคนย้ำ ยายพูดได้นะ อืม เหรอครับ
คิดย้ำทำ อ่า คุณยายรีนะฮะ แปดสิบเอ็ดปีใช่ไหม เดี๋ยวฟังซุ้มเสียงคุณยายหน่อยนะครับ ค่ะ อืม

อะไรไปครับเนี่ย อะไรไปเลยมาอยู่อย่างเงี้ยหลายเที่ยว

อ้าวมันไม่ตาย ก็ตีกรรเชียง ตีกรรเชียง
เลยเหรอครับ ใช่ใช่ นี่เห็นไหม

คุณยายไม่ได้พลัดตกลงไปนะพี่อุ๋ย
คุณยายแกตั้งใจลงไปในแม่น้ำ เจ้าพระยา เพื่อว่าย น้ำตีกันเชียง เหรอ ครับเหนื่อย ไหมคุณยาย
มาก็แต่อายุแปดสิบเอ็ดแล้ว
แต่เป็นห่วงคุณยายไง
ยายอาจจะแบบรู้สึกว่าอยากจะว่ายน้ำหรือเปล่า
ก็เลยตีกันเชียงนี่ยายโชคดีมากเลยนะยายแล้วแข็งแรงด้วยนะ
แล้วยายลงไปตีกันเชียงตีหนึ่ง
ยายบอกทีแรกมันก็ไม่ค่อยหนาวหลังชักเริ่มหนาว
เอ้าทางอสมมาตรวจร่างกายให้คุณยายรีนะครับ
ร่างกายปกติแข็งแรงดีไม่มีอะไรแทรกซ้อน

เจ้าหน้าที่ก็เลยกำชับว่ายังไงก็คอยดูแลดีหน่อย

บางทีคนเท่าคนแก่จะมีอาการหลงลืมเข้ามา